กรณีใครที่ตามข่าวของพี่เลี้ยงเด็กที่ชื่อจุ๋มอยู่
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราได้ติดตามกันแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าพอหลังจากเป็นข่าวเป็นคราวไป
มันก็มีข้อมูลออกมาพูดถึงเรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับโรงเรียนในเครือสารศาสตร์ทั่วประเทศ
คือเขาบอกว่ามีโรงเรียนในเครือสารศาสตร์ทั้งหมดคือ สี่สิบสอง แห่ง
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนเข้ามานี่สามสิบสี่แห่ง
เรื่องของการบูลลี่เรื่องของการทำโทษของครู
เรื่องของการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
แต่มันก็จะลามไปถึงโรงเรียนทั้งระบบ

ของเอกชนและก็ของรัฐที่ต้องมีการพัฒนาและปรับปรุง
ใช่ค่ะทีนี้ก็มีการออกมาจี้ให้ทางกระทรวงศึกษาธิการว่า
จะมีมาตรการไหนไหมที่จะมาป้องกันที่จะสร้างระบบขึ้นมา
เพื่อที่จะมาดูแลมาคุ้มกันเด็กอย่างน้อยจะได้ทำให้ผู้ปกครองสบายใจด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับข่าวสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ขุดกันไปขุดกันมาเนี่ยมันมีเรื่องที่คาดคิดไม่ถึง โผล่ขึ้นมาอีกหลายเรื่องนะครับ
แล้วที่โผล่ขึ้นมาอีกหลายแห่งก็เป็นโรงเรียนในเครือในเครือข่าย ที่หัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้พาดหัวว่าแฉเครือข่าย สารศาสตร์ โดนร้องสามสิบสี่แห่ง สามสิบสี่แห่งใน ในจำนวนทั้งเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยสี่สิบหกนะครับ
ไม่ใช่สี่สิบสอง ที่ผมรู้เพราะว่า ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ เครือข่ายของโรงเรียนสารศาสตร์ เขาทำใน ในวาระที่เขาเชิดชู ภาพของผู้บริหารโรงเรียน
ฉะนั้นผมอยากให้ดูภาพรวมของโรงเรียนในเครือข่ายสารศาสตร์ก่อน ว่าทั้งหมดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ถ้าภาพเข้ามาจะเห็นเลยนะครับว่า
มีภาพของโลโก้ โรงเรียนสารศาสตร์แต่ละแห่งเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนี่นี่โรงเรียนในเครือสารศาสตร์
เยอะไปหมดเลยครับ แล้วก็เอาเลื่อนให้ดูภาพแต่ละโรงเรียน แต่ละโรงเรียนของเขาเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกันทั้งนั้นน่ะ คือมีลักษณะเป็นรูปโดม อยู่บนหลังคา รูปโดมอยู่บนหลังคา
จะส่วนใหญ่จะเป็นรูปสีแดงนี่ไหมฮะนี่ อยู่ที่สารศาสตร์พัฒนาสารศาสตร์เทคโนโลยีสารศาสตร์ เนี่ยสารศาสตร์ที่เอกตราสุขสวัสดิ์ แต่ละแห่งเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมาก กว้างใหญ่ไพศาลมาก
แล้วก็มีรูปโดมอยู่ข้างบน มีอาณาเขตบริเวณเป็นโรงเรียนที่เรียกว่า มีมาตรฐานถ้าพูดถึงว่าในความเป็น ความเป็นความก้าวหน้าเป็นในเรื่องของตัวอาคารในเรื่องความพร้อมของสถานที่
เหล่าเหล่านี้ทั้งหมดนี่เป็นตัวอย่างที่ที่ให้เห็นว่า แต่ละโรงเรียนเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ชื่อสารศาสตร์วิเทศหมดเลย
อยู่ที่ธนบุรีอยู่ที่บางบัวทองอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ ผมได้ภาพเหล่านี้มาจาก หนังสือประกาศเกียรติคุณ ผลงานของผู้ก่อตั้งโรงเรียน
เขาใช้ชื่อว่าสุดยอดนักการศึกษา แล้วก็มีรูปของอาจารย์พิบูล ยงกมล นี่วิทยาศาสตร์ราชพฤกษ์ที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย แล้วก็
รอบปีสามสิบปีเขาฉลองตำแหน่งกันเมื่อปีสามเจ็ดเนี่ย มีอดีตนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัย ไปไปร่วมงานด้วยไปเป็น
ประธานในการฉลองด้วย รูปของอดีตนายกชวนหลีกภัยนะ ใครที่เคยเดินทางไปถนนพระรามสอง
ธนบุรีปากท่อ ถ้าขาออกไปที่จะไปทางโน่นล่ะไปสมุทรสงครามไปเพชรบุรี
ท่านจะเห็นอาคารหลังใหญ่ แล้วก็มียอดโดมสีแดง
สถานที่กว้างขวางสวยงาม ตรงนั้นคือโรงเรียนอินเตอร์
ที่อยู่ในเครือสารศาสตร์เนี่ยท่านเห็นไหมฮะ
นี่เขาประชุมกรรมการผู้บริหารโรงเรียนผู้อำนวยการทั้งหมดเนี่ย
สี่พัน กว่าคนครับ เขาไปร่วมประชุมสัมมนาและถ่ายรูปร่วมกันที่นี่
เห็นไหมครับว่ายิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน ผมเอาความยิ่งใหญ่อลังการของอาณาจักรโรงเรียนในเครือสารสาสน์วิเทศมาให้ดู
เพื่อจะบอกว่านี่ขนาดโรงเรียนใหญ่และมีอาคารเป็นมาตรฐานขนาดนี้
มีผู้ก่อตั้งที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดนักการศึกษาขนาดนี้
แล้วยังมีเรื่องที่เป็นข่าวขึ้นมาได้ยังไงยังมีเรื่องครูทำกับเด็กอย่างนี้ได้ยังไง
พอคิดไปคิดมาก็คิดว่าเออแล้วนับภาษาอะไรกับโรงเรียนที่
ไม่ใหญ่โตไม่มีเครือข่ายใหญ่โตแบบนี้แล้วจะไม่มีเรื่องที่ครูทำกับเด็กแบบนี้เกิดขึ้น
นี่เป็นความความภาวะของคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายาย
เรื่องที่เกิดขึ้นคราวนี้จึงทำเอาพ่อแม่ผู้ปกครอง ผมว่าเขาก็ภาวะกันตามตาม
ก็สมควร ว่าลูกหลานของตัวเองจะเจอแบบเดียวกันนี้บ้างไหม ฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นจังหวะโอกาสที่
กระทรวงศึกษาธิการจะตื่นขึ้นมาสอดส่องดูแลการศึกษาเอกชนอย่างจริงจัง
การดูแลการศึกษาเอกชนเนี่ยเขามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักงานการศึกษาเอกชนที่
ตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา คุณกนกวันวิลาวันเนี่ย
ดูดูอยู่ ก็ลองคิดดูสิครับว่าจะสร้างระบบขึ้นมายังไงให้มันเป็นหลักประกัน
ให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้มั่นใจว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
แล้วระบบที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการเอาใจใส่
ของผู้ที่เป็นผู้อำนวยการของคนที่เป็นผู้รับใบอนุญาต
หรือเจ้าของสถานศึกษา คือว่า ถ้าครู ทำผิด
แล้วทำกับเด็กเหมือนกับที่โรงเรียนนี้ทำที่ครูจุ๋มทำเนี่ย
ผู้อำนวยการจะต้องโดนด้วยครับ ในฐานะที่ว่าไม่สอดส่องดูแล
ไม่มีระบบที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของครู แล้วถ้า มันพิสูจน์ได้ว่า
เจ้าของกิจการผู้ได้รับใบอนุญาตไม่ใส่ใจที่จะแก้ไขปัญหา
ต้องปิดกิจการครับ ต้องปิดกิจการครับ
ทำให้เห็นเลยว่า เจอเข้าไปอย่างนี้ เขาเอาจริง
ตัวครูที่ทำกับเด็กเนี่ยต้องเจอคดีอาญา
เหมือนที่ครูจุ๋มและครูในโรงเรียนนี้หลายคนโดนอยู่ตอนนี้
เห็นหัวข่าวเมื่อเช้าไหมครับ ครูจุ๋มเจอสามข้อหานัก
อีกคนนึงที่เป็นครูฟิลิปปินส์ จับครูฟิลิปปินส์แอบทำงานด้วย
ผมขอขยายข่าวให้ท่านผู้ชมได้ได้ทราบหน่อยว่า
เรื่องการเอาโทษเนี่ยข่าวบอกว่าพลตำรวจโท อำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง พูดถึงเรื่องของครูจุ๋มว่า
ตนได้สั่งการไปยังผู้กำกับสพชัยพฤกษ์นนทบุรี
ให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาอย่าทำไปตามกระแสสังคม
โดยตอนนี้มีคลิปจากผู้ปกครองจำนวนกว่าสิบคลิป แล้วได้สอบปากคำครูและผู้ปกครอง
ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปแล้วกว่าสิบราย จากการตรวจสอบหลักฐานคลิป
ครูท่านนี้ลงโทษเด็กเกินกว่าเหตุจริง โดยได้สั่งดำเนินคดีในข้อหาข้อ
ที่หนึ่ง ทำร้ายร่างกาย ข้อหาที่สอง กักขังนวงเหนียว
ข้อหาที่สาม ผิดพรบค่าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
แล้วเมื่อวานนี้พันตำรวจโทษธิติวัฒน์ ฤชานุกูล รองผู้กำกับ ตำรวจตม.
จังหวัดนนทบุรี ได้ไปพบพันตำรวจเอกสถิตพรบุญ
รัตภัณฑ์ผู้กำกับสพชัยพฤกษ์ เพื่อประสานข้อมูล
เร่งติดตามตัวจับกลุ่มครูฟิลิปปินส์คนหนึ่งที่เป็นผู้ชาย
ผู้สอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนสารศาสตร์ แล้วก็ได้ก่อเหตุทำร้ายเด็กอนุบาล
ทำร้ายโดยการกระชากแขนแล้วเหวี่ยงเข้าห้องน้ำซึ่งผู้ปกครองได้แจ้งความไว้แล้วที่สภ.ชัยพฤกษ์
แล้วปรากฏว่าครูฟิลิปปินส์เนี่ยหรือครูต่างชาติเนี่ย
โดยเฉพาะฟิลิปปินส์เนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านเรา
ภาษาอังกฤษเขาก็ดีนะฟิลิปปินส์เนี่ยครูฟิลิปปินส์จะมาหากินในบ้าน
เราเยอะ มาสอนอยู่ในโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยเยอะมาก
รวมทั้งโรงเรียนในเครือข่ายด้วย ทีนี้ล่าสุดพันตำรวจโทมหาพลมีเสน
รองภูมิกับสพชัยพฤกษ์บอกว่า ล่าสุดมีผู้ปกครองเข้ามาแจ้งความ
ทุกข์แล้วจำนวนแปดราย ระบุว่าถูกทำร้ายทั้งตบตีทั้งดึงหู
เข้าข่ายทำร้ายผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ทำให้สูญเสียเสรีภาพแล้วก็จะมีผิดพรบคุ้มครองเด็ก
พศสองพันห้าร้อยหกสิบด้วย ซึ่งรายละเอียดของข่าวเหล่านี้
เดี๋ยวจะจะมีข่าวตามมาแต่สรุปว่า เรื่องที่เกิดขึ้นคราวนี้
ผมคิดว่ามันเป็นเหรียญสองด้านคือมันไม่ศูนย์เปล่าหรอก
อย่างน้อยมันจะส่งผลให้ตอนนี้สถานศึกษา
โดยเฉพาะสถานศึกษาที่มีเด็กอนุบาลเด็กเล็กเนี่ย ผมคิดว่า
เจ้าของและผู้อำนวยการต้องตื่นขึ้นมา ไปส่องดูซิ
ไปดูรายละเอียดซิครูในโรงเรียนเราเป็นอย่างนี้ขึ้นมาหรือเปล่า
เหมือนกันหรือเปล่า ทำอย่างนี้กับเด็กไหม อ้าว
นี่คือผลผลดีที่จะเกิดขึ้นก็คือจะทำให้
วงการโรงเรียนอนุบาลทั้งหลาย ทั่วประเทศตอนนี้
ต้องตื่นขึ้นมาคอยดูแลเรื่องนี้